นิชาเกียรติธนภัยบูลนะครับหรือว่า
น้องอาตอมนะครับก็ทราบเรื่องราวกันมาเป็นอย่างดีแล้ว

มีการไปกดองค์กดเงินอะไรพวกนี้นะครับ
คดีก็เลยไปอยู่ที่สอนอห้วยขวางด้วย
ให้สัมภาษณ์หลายเรื่องเกี่ยวกับทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้

แต่ปรากฏว่าพอบ่ายสามตำรวจสอนอห้วยขวาง
เรียกนางสาวนิชากลับมาอีกรอบนึงนะ
ค่ะสอบปากคำยาวสิบสองชั่วโมง
จากบ่ายสามเมื่อวานจนถึงตีสามวันนี้ค่ะ
ถูกต้องเนี่ยฮะก็ที่สอนอห้วยขวางนะครับ
ตำรวจก็ได้ให้นางสาวนิชามาให้ปากคำนะครับ
หลังจากพบว่านางสาวนิชาเนี่ยมีคนเอาบัตรประชาชน
ไปเปิดบัญชีธนาคารต่างนะครับ
ตั้งแต่สิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้
จนกระทั่งได้ออกมาจากห้องสอบสวนของสอนอห้วยขวาง
ตอนตีสามนะครับใช้เวลายาวนานมาก

ก็บอกสั้นแหละครับบอกว่า มาให้ปากคำกับตำรวจ
เพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีให้มากที่สุด
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถออกไป

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยความคืบหน้าคดีของนางสาวนิชา
ว่าขณะนี้ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัด
ว่านางสาวนิชามีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับขบวนการ
เอาบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีแล้วก็หลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้ามาหรือไม่
หรือว่านางสาวนิชาจะเป็นผู้บริสุทธิ์จริงหรือไม่
เนื่องจากตำรวจกองบังคับการปราบรามแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงระหว่างการสอบสวนสืบสวนขยายผลเพื่อหาความจริง
คือรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่าสถานะของนางสาวนิชาตอนนี้
ยังเป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชนในพื้นที่สภ.บ้านตากอยู่นะคะ ครับ
เป็นผู้ต้องหาด้วยและเป็นผู้เสียหายด้วย
แต่อย่างที่คุณภาคภูมิบอกตำรวจเขายังไม่สามารถยืนยันได้
นางสาวนิชาเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้หรือเปล่า
หรือเป็นผู้บริสุทธิ์อันนี้ต้องรอ
ครับนะคะ ก็ยังมีกรณีของผู้ที่เอาบัญชีธนาคาร

คือนางสาวปวีนาสิงหาวิบูลย์ ตำรวจตอนนี้แจ้งไปสามข้อหาแล้วนะครับ
ก็คือข้อหารักทรัพย์ข้อหานำบัตรประชาชนของผู้อื่นไปใช้
และข้อหาปลอมแปลงเอกสาร หลังจากสอบปากคำไปเมื่อวานนี้เหมือนกันนะครับ
เบื้องต้นได้ให้การรับสารภาพนะครับ
นางสาวปวีนารับสารภาพว่า
เป็นผู้นำบัตรประชาชนของบุคคลอื่นไปเปิดบัญชีธนาคารจริง
โดยอ้างว่าได้รับค่าจ้างหนึ่งหมื่นบาทจากนายไซมอนซึ่งเป็นชาวต่างชาติ
ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้แล้วตามกฎหมายคนเข้าเมืองนะครับ
แล้วก็อยู่ในระหว่างการซักถามประเด็นต่างแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับนายไซมอนนะครับ
ก็คือการหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร
แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าทั้งสองแก๊งอาจมีส่วนเชื่อมโยงกัน
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประทีปผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
ที่เป็นประเด็นสงสัยทั้งเรื่องเงินหกล้านบาทในบัญชี
ทั้งเรื่องของทำไมบัตรประชาชนหายบ่อยจังทำบัตรใหม่หลายครั้ง
รวมไปถึงกระแสข่าวที่บอกว่ามีการพูดคุยกัน
ระหว่างตัวนางสาวนิชากับนางปวีนาที่เป็นคนไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะ
แล้วก็มีอีกหลายประเด็นเลยที่นางสาวนิชาต้องตอบ
ตำรวจบอกว่า นางสาวนิชาให้ความร่วมมือและตอบคำถามในทุกประเด็น
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะก็เลยสั่งการให้ชุดสืบสวน
ไปสืบหาข้อเท็จจริงเร่งด่วนตามคำให้การ
ซึ่งคาดว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ล่ะค่ะจะมีความชัดเจน
เมื่อวานนี้เราไล่เรียงเป็นกราฟิกให้ท่านผู้ชมได้
ติดตามดูคดีนี้เกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันทั้งหมด
วันนี้มีข้อมูลจากทางพลตมตรีสุรเชษฐ์หักพานหรือว่ารองผู้บัญชาการ
หรือว่าบิ๊กโจ๊กนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
บอกว่ากรณีของคนร้ายสามคนเนี่ยนะครับ
ที่เอาชื่อนางสาวนิชาไปเปิดบัญชี

ตอนนี้ตำรวจได้ตัวหนึ่งคนที่เป็นชาวต่างชาติ
คือนายไซมอนเป็นชาวเคมารูนนะครับ

วิธีการก็คือเหมือนกับพวกแก๊ง

พลตรีสุรเชษบอกว่าจะเป็นลักษณะของการ

อ้างตัวเป็นดาราดังบ้าง

ว่าเป็นแก๊งคนผิวสี

ผู้ชายหน้าตาดีดูมีฐานะ
หลอกหลอกผู้หญิงให้หลงรัก

ส่วนนางสาวปวีนากับนางสาวเจรตินะฮะ
นางสาวจิรตินี่ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกดำเนินคดีความผิดช่อโกง
ที่พลตรีสุรเชษฐ์บอกนะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยก็คือคนที่
ต้องไปหาบัตรประชาชนของคนไทยมาให้ได้

แต่ว่าจะไปรู้เห็นกับเรื่องการ
อยู่ในแก๊งโรแมนสแกรมหลอกลวงคนอื่น
ให้โอนเงินมาเข้าบัญชีหรือเปล่าเนี่ย

แล้วก็ไปเปิดบัญชีนะครับ
ทีนี้มันก็มีกระแสข่าวว่า

ได้มีการพูดคุยทางเฟซบุ๊ก
กับน้องชายของนางสาวนิชา
แล้วข่าวที่ออกมาบอกว่าพลตรีสุรเชษเป็นคนบอกว่าพบข้อมูลตรงนี้
ซึ่งเรื่องนี้ท่านก็ขอชี้แจงยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้เป็นคนพูดเรื่องนี้นะฮะไม่ได้เป็นคนบอกข้อมูลเรื่องนี้
ว่ามีการพูดคุยทางเฟซบุ๊คระหว่างน้องชายของนางสาวนิชา
กับนายไซมอนผู้ต้องหาที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ
เพราะว่าตอนนี้การสอบสวนสืบสวนทั้งหมดอยู่ที่ตำรวจภูทรภาคหก
ซึ่งเป็นพื้นที่ดูแลพื้นที่จังหวัดตาก
ค่ะคือบิ๊กโจ๊กอยู่ญี่ปุ่นนะคะก็ยืนยันเรื่องนี้มาเลย
บอกว่าไม่ได้เป็นคนให้ข้อมูลบอกว่าเรื่องแบบนี้จะมาแถลงมั่วไม่ได้
เรื่องราวต้องชัดเจนก่อนข้อสงสัยทุกมิติเนี่ยต้องชัดก่อน
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะน้องนิชา
ตอนนี้ก็รอข้อมูลเอกสารจากเจ้าหน้าที่ธนาคารเจ้าของบัญชีที่โอนเข้า
ก็จะอธิบายความสับสนที่เกิดขึ้นได้
คือเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของน้องนิชามาขอความช่วยเหลือ
ก็ยินดีจะทำให้ความจริงกระจ่างชัดเดี๋ยวใครจะผิดจะถูกยังไง
ท่านยืนยันว่าภายในสัปดาห์นี้ล่ะจะเปิดเผยข้อมูลให้รับทราบนะคะ
ท่านให้ข้อมูลก็เพราะว่าหนึ่งในผู้ที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยเป็นชาวต่างชาติด้วย มี ใช่ค่ะ